กันที่เรื่องของการเงินกันบ้างนะครับ
ปัจจุบันนั้นการทำธุรกรรมทางการเงินผ่านทางระบบอิเล็กทรอนิกส์นั้น

ธนาคารต่างจึงมีการพัฒนาแอปพลิเคชัน
ให้ลูกค้านั้นสามารถใช้งานได้ง่ายแล้วก็ปลอดภัยมากขึ้น
ติดตามจากรายงานของคุณจดารัฐโภคะธนวัฒน์เลยครับ

ค่ะเดี๋ยวจะโอนให้เดี๋ยวนี้เลยนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
อยู่ที่ไหนๆก็ช็อปได้ในยุคดิจิตอลแบบนี้
เลือกสินค้าปุ๊บ โอนปั๊บ ผ่านแอปพลิเคชัน
ธนาคารต่างพัฒนาขึ้นมารองรับการทำธุรกรรมทางการเงิน
หรือที่สาขาธนาคารกรุงเทพเมื่อสมัครบริการแล้ว
เป็นอีกหนึ่งระบบรักษาความปลอดภัยของแอปพลิเคชันนี้ค่ะ
เมนูโอนเงินยังรองรับการโอนเงินผ่านบัญชีพร้อมเพย์ได้

จะสามารถเลือกบัญชีบุคคลที่ต้องการโอนเงินไปให้
หมายเลขโทรศัพท์มือถือที่ทำการผูกบัญชีพร้อมเพย์

จากนั้นก็สามารถโอนเงินไปได้ทันที
เป็นหลักฐานยืนยันการโอนเงินค่ะ

ฝั่งผู้โอนสามารถบันทึกรูปภาพใบเสร็จ
เป็นหลักฐานยืนยันการโอนเงินได้อัตโนมัติ

จะทำการเซฟรูปหน้าจอใบเสร็จ
ลงในโทรศัพท์มือถือของเราอัตโนมัติ
ทุกครั้งที่มีการทำธุรกรรมทางการเงินค่ะ
เพื่อที่จะตรวจสอบว่ามีการยืนยันมือถือตรงเนี่ยนะคะ
เทียบกับยอดที่ได้รับจากรูปภาพนะคะ
อันนั้นนะคะเป็นการยืนยันที่แน่นอนนะคะ
ว่าเป็นธุรกรรมที่เกิดขึ้นจริงนะคะ
ไม่ได้จากมิจฉาชีพที่ปลอมแปลงในเรื่องของภาพ
เหมือนการทำธุรกรรมบนเว็บออนไลน์

ก็จะสามารถทำธุรกรรมทางการเงินได้ทันทีค่ะ

หรือแจ้งเตือนให้ชำระเงินค่าบัตรเครดิตค่ะ
หากมีการแจ้งเตือนให้ชำระค่าบัตรเครดิตเรา
เตือนเราขึ้นมาผ่านทางด้าน mobile app นะคะซึ่งเราจะเห็นชัดเจนเลยว่าจะมีข้อความเตือนนะคะ
หรือแม้กระทั่งการเข้าไปดูที่หน้าจอ

ยังสามารถทำธุรกรรมทางการเงินอื่นๆได้อีกค่ะ
เช่นการชำระค่าบริการโทรศัพท์มือถือ
การชำระค่าเล่าเรียน การชำระค่าประกัน
หรือแม้แต่การบริจาคเงินผ่านองค์กรการกุศลต่างๆ

ซึ่งเราสามารถดูได้จากใบแจ้งหนี้ที่เราได้รับมาค่ะ

ก็สามารถกดเลือกรายชื่อผู้รับชำระเงิน
จากนั้นเลือกหมวดค่าบริการและบริษัทที่เราต้องการชำระเงิน
เพียงเท่านี้ก็สามารถทำธุรกรรมทางการเงินต่างๆได้

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน